ไปที่จังหวัดนครนายกคุณผู้ชมครับ
เทคนิคที่นั่นยกพวกกว่ายี่สิบคน
รุมทำร้ายช่างตัดผมครับ

เบิด
ขายแล้วขายแล้วจริง
โอ้โหสภาพจะเป็นยังไงนะคุณพระราพร
ลุมหนึ่งเลยอะ โอ้โหแค่คือแค่เห็นอย่างนี้ก็ไม่อยากคิดต่อแล้วนะ ครับ

กว่าคนนะยกพวกมาจอดรถหน้าร้านตัดผมค่ะ
แล้วก็ลากช่างตัดผมไปรุมกระทืบครับ
เหตุเกิดช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ที่ร้านตัดผมแห่งหนึ่งนะฮะ
ถนนสายนครนายกดงละครเขตเทศบาลเมืองนครนายกครับ
ตำรวจสพเมืองนครนายกนำกำลังไปที่เกิดเหตุ
ไปพบนายทันธวัฒน์พงพิสุทธิ์โกศลนะครับ

บาดเจ็บตรงไหนน่าก็สงสัยเจ็บทั้งตัว
ที่คอที่หัวมีแผลถลอกใบหน้าเขียวช้ำตานี่ปิดเลย
กู้ภัยปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายก
นายทันธวัฒน์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุล้างห้องน้ำอยู่หลังร้าน
มีเด็กเทคนิค ยี่สิบสามสิบ คนได้เข้ามากระชากเขา
แล้วพูดประมาณว่าเมื่อเช้ามึงพูดอะไร
จากนั้นก็ไม่ได้มีได้ชี้แจงอะไรครับรุมทำร้ายเขา
ระหว่างที่ถูกรุมก็พยายามจะออกมาข้างนอกจะหนีนะ
แต่ผู้นั้นดึงตัวกลับไปที่หลังร้านครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าเป็นเรื่องที่เขาเนี่ย
เคยว่าเด็กเทคนิคกลุ่มนี้ไปที่มาแซวพี่ของเขา
ทำให้เด็กกลุ่มนี้กลับมาแก้แค้นครับ
มาถึงมันมาช้าผมเลยบอกเมื่อเช้าพูดอะไร

ไม่เคยไม่มีเรื่องแต่สองสามวันที่แล้ว
ผมไปว่าพวกมันไหมเพราะว่ามันมาแซวพี่ที่บ้าน

มาคุยกับผมทีหลัง แต่เรารู้ตัว

คนที่ทันธวัฒน์เขาบอกก็คือครูเปิ้ล
เปิ้ลเนี่ยนะฮะพี่สาวของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
คือเรื่องมันเกิดจากเด็กเทคนิคกลุ่มที่ก่อเหตุ

เธอเป็นครูนะสอนอยู่โรงเรียนนวมะนะ

ก็ทำให้ผู้ก่อเหตุเงียบไป
จากนั้นเธอก็ให้ทันทวัฒน์ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ซึ่งทัศศักดิ์ก็คือเป็นน้องเขย

เดี๋ยวจะรอให้ทันธวัฒน์ไปแจ้งความ
ก่อนที่สพเมืองนครนายกนะครับ

พี่แต่ผมจำหน้าของคนก่อเหตุได้นะ